วัยรุ่นชายสองคน
ยายสำเนียงแกจำได้นะว่าคนหนึ่งเนี่ย

เข้ามาทำทีว่าสอบถามเส้นทาง
ดิฉันบอกเลยนะว่าดูข่าวแบบนั้นบางที

ระแวงกับการที่จะเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีนะ
เข้ามาแทร่งสอบถามเส้นทางจากยาย

คอกสายยายมีเงินไหมมีเงินหรือเปล่า
เอามายายตอบไป

ยายบอกจะเปิดได้ไงนี่ไม่ใช่บ้านของยาย

ส่วนคนรูปร่างเตี้ยก็เข้ามา

ใช้เท้าถีบคนร้ายไปกระเด็นเลยนะ
สุดท้ายคนร้ายมันโกรธค่ะ

แล้วหนึ่งในนั้นตามมากระทืบยาย

ทำเขามาไอ้คนเล็กก็มันมันมาบีบปาก บีบคอยายนะมันบีบคอยายยายก็ เอาเอาเอาเท้าถีบ
ยันไว้กระเด็นไปนู่นอะไอ้คนเล็กอะนะ
กระเด็นไปเมื่อลุกได้มันก็มาต่อยยายเลย ต่อยยายยายก็ถาม

แต่ก็เข้าใจยายบอกว่าถ้าจับมันได้

จะได้รู้ว่ายายเจ็บขนาดไหนเออแค้นไง

ท่านจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราชจริงช่วยจับมาหน่อย
แต่ว่าตำรวจรับปากว่าวันสองวันนี้แหละจะสามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ